มีคดีเกิดขึ้นที่เกาะสมุยจังหวัดสุราชธานีนะครับ
ไปยิงกันที่ร้านเหล้า ตายไปหนึ่งเจ็บอีกสองนะฮะ
คนก่อเหตุที่ไปยิงเขาก็เจ็บด้วยค่ะทีแรกหนีไปสุดท้ายมามอบตัวนะฮะ
ชุดพิสูจน์หลักฐานของจังหวัดสุราธานีนะครับ
แล้วก็ตำรวจในพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เป็นร้านเหล้าแห่งหนึ่งใกล้กับเส้นถนนเรียบหาดเฉวงอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราชธานี
เมื่อเช้ามืดนะฮะเมื่อเช้ามืดที่ยิงกันนะครับ
หน้าร้านมีรอยเลือดหยดเป็นทางเลยนะฮะหยดมาจากในร้านนะครับ
ผู้ที่บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเนี่ยเอาคนตายก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
มีนายก้องเกียรติกรจันทรหรือว่านายยันอายุสี่สิบสองปี ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ในร้าน
สภาพศพก็คือถูกยิงเข้าที่ศีรษะสามนัดนะฮะนี่นะฮะ
มีนายพงศกรเจริญวิริยภาพชื่อเล่นชื่อออสอายุสี่สิบสองเป็นเพื่อนกับนายก้องเกียรติกรที่เสียชีวิต
คนนี้บาดเจ็บแต่ว่าถูกยิงเขาที่หัวไหล่กับคางนะฮะอาการก็หนักอยู่พอสมควร
แล้วก็อีกคนนึงที่เจ็บนะครับชื่อนายสุรศักดิ์สุขเฉวงอายุสามสิบเจ็ดชื่อเล่นชื่อแน็ต
คนนี้คือคนลงมือยิงเขานะฮะแต่ว่าตัวเองก็ถูกยิงเจ็บเหมือนกัน
ถูกยิงเขาที่กกหูขวาทะลุโหนกแก้มหนึ่งนัดตอนแรกก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
สุดท้ายออกมามอบตัวกับตำรวจในสภาพเลือดท่วมตัวคงไปต่อไม่ไหวนะฮะ
แล้วก็มีปืนขนาด ศูนย์จุดสามแปด มมที่เอามามอบให้กับตำรวจด้วยนะครับ
ปกติอ่านข่าวก็ตีกันยิงกันในร้านเหล้ากลางดึกกลางดึกที่ผ่านมา
จากการสอบถามนะครับนายสุรศักดิ์ผู้ที่เป็นมือยิงเขาเจ็บกับตาย
บอกว่าตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในพื้นที่หาดเฉวง
ก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องทะเลาะกับผู้เจ็บกับผู้
ผู้ตายนะฮะเคยเจรจากันไปหลายครั้งแล้วแต่ไม่สำเร็จ คนนี้คือนายสุรศักดิ์หรือว่านายแน็ตคนก่อเหตุนะครับ ตัวเองก็ถูกยิงบาดเจ็บเหมือนกัน
นายสุรศักดิ์บอกว่าขณะเกิดเหตุนะครับ
เมื่อคืนนี้ตัวเองก็เลิกงานตั้งใจไปนั่งดื่มเบียร์
แล้วไปเจอกับกลุ่มผู้เสียชีวิตที่เข้ามาด้วยกันหกคน
พอเจอหน้ากันจำกันได้ว่าเป็นคู่อริเก่า

แล้วก็อ้างว่าถูกนายยันหรือว่านายก้องเกียรติกร
กระชากคอเสื้อแล้วก็ล็อกตัวใช้ขวดเบียร์ตีหัวด้วย

ยิงใส่เขาจนล้มลงแล้วก็เดินออกไปนอกร้าน
แต่สภาพศพนายยันนี่สามนัด
กระสุนเข้าศีรษะสามนัดนะฮะ
จากนั้นนะครับนายสุรศักดิ์อ้างว่าตอนที่เดินออกไป
นอกร้านถูกเพื่อนคนตายนะครับ
ก็คือนายออสนะฮะหรือว่านายพงศกรเนี่ย
ตามมาแล้วใช้ปืนยิงจากทางด้านหลัง

เขาก็เลยต้องยิงสวนออกไปเพื่อป้องกันตัว
แล้วก็วิ่งไปขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่หลบหนีไป
ก่อนจะตัดสินใจมามอบตัวพร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุ
แต่ทีนี้อันนี้ที่ผู้ต้องหาให้ปากคำนะ
แต่ว่าตำรวจนะฮะพันธุ์ตำรวจเอกยุทธนาสุริสมบัติ
ภูมิกับการสพเกาะสมุยบอกว่า
จากการสอบสวนอย่างละเอียดเนี่ยนะครับ

มันเป็นอย่างนี้ครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยทะเลาะกันนะฮะ
นายสุรศักดิ์นะครับได้ชักปืนยิงใส่ นายก้องเกียรติกรเข้าที่ศีรษะจนล้มลงกับพื้น

หลังจากนั้นมันมีเสียงปืนดังขึ้นต่อเนื่องอีกหลายนัดนะ

มีเสียงปืนดังขึ้นต่อเนื่องหลายนัด
ทำให้ นายพงศกรหรือว่านายออสถูกยิงบาดเจ็บไปด้วย
ส่วนนายสุรศักดิ์มือปืนสารภาพว่า ยิงแค่นายก้องเกียรติกรคนตายคนเดียว
แต่ไม่ได้ยิงเพื่อนคนตาย
ส่วนเพื่อนคนตายก็คือนายพงศกรหรือว่านายออสเนี่ย

ออสก็ไม่ได้ยิงสุรศักดิ์จากทางด้านหลังนะ
สุรศักดิ์บอกว่ายิงยันเสร็จแล้วก็เดินออกนอกร้านแล้วถูกยิงใส่ด้านหลัง
มันก็เลยไม่มีใครยิงใครก็เลยเอ๊ะใครยิงใคร

แต่ว่ากล้องเกียรติกรหรือว่ายันเนี่ยเขาถูกยิงเสียชีวิตไปคนแรกแล้ว
ทีนี้ก็มีนายออสกับนายสุรศักดิ์หรือนายแน็ตเนี่ย อันนี้คนตายก้องเกียรติกรนะ
เท่ากับว่าเอาละ ก้องเกียรติกรหรือว่ายันคนนี้ สุรศักดิ์เขาสารภาพว่าผมยิงเองผมยิงในร้าน
แต่เขามาล็อกคอผมมาเอาขวดเบียร์ตีหูผมก่อนผมก็เลยยิงใส่ไปเขาตายในร้านผมก็เดินออก
แต่ช่วงเดินออกเนี่ยผมถูกยิงใส่ด้านหลังก็คือออสยิง
แต่ออสบอกออสไม่ได้ยิงแล้วใครยิง
และออสก็ถูกยิงเจ็บ เออแล้วใครยิงออส
สุรศักดิ์ก็บอกผมก็ไม่ได้ยิงออส อ้าว เอ อมันก็เลยเ ดี๋ยวต้องไปขยายผลเพิ่มนะฮะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปขยายผลเพิ่มจากพยานอยู่ในที่เกิดเหตุ
ว่าใครยิงใครอะไรยังไงกันแน่
แต่ยังไงก็เชื่อว่าปืนที่ใช้เนี่ยมันต้องมีมากกว่าหนึ่งกระบอก
ตอนนี้ได้แค่หนึ่งกระบอกที่ผู้ต้องหาที่เป็นคนยิงก็คือนายสุรศักดิ์เนี่ยเอามามอบ
ค่ะก็คือจุดสามแปดหนึ่งกระบอก